ถั่วต้มมาแล้วครับ

ถ้าเอาสามถุงขายขัดทุนไปเลย

สามถุงร้อย สามถุงเท่าไหร่หนูขายเท่าไหร่สามถุงอะ ร้อยแม่บอกให้สามถุงร้อยอะ สามถุง

โอโอเคอะเอาวางวางวาง หน้าได้

เมื่อลูกค้าประจำมาเจอกับพ่อค้าประจำ
เออนะฮะเอากับเขาดิ

ถุงเดียว เราขายยี่สิบแต่ถ้าเอาสามถุง

เด็กขายผลไม้นะฮะแล้วก็ถั่วต้ม
เดินมาเร่ขายในร้านอาหารแห่งนี้

ถุงยี่สิบถ้าสามถุงร้อยพี่นะ

ย้ำอีกครั้งเรื่องราคาแต่ตัวน้อยพ่อค้าตัวน้อยก็ยืนยัน
แม่บอกอะสามถุงร้อยนะครับถ้าซื้อถุงเดียวยี่สิบเออนะฮะ
เจ้าของคลิปบอกอย่างนั้นเอามาสองถุงแล้วกันนะครับ
บางคนบอกว่าพ่อค้าจำราคาผิดหรือเปล่า คือดู ดูจากปริมาณผลไม้เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าน่าจะถุงสามห้ามั้ง อ่าเยอะน่าจะถุงสามห้าหรือเปล่าแต่เจ้าของคลิปก็ตอบกลับมา เยอะนะเยอะนะ
อุดหนุนประจำซื้อกี่ครั้งก็บอกแบบนี้ถุงเดียวยี่สิบสามถุงร้อยเออนะฮะ
แต่ที่พี่เขาซื้อเพราะว่าเขาชอบความขยันของเด็ก
ชอบที่คนช่วยพ่อแม่ทำมาหากินใช่น่าจะเป็นไปได้ว่าสี่ถุงร้อยแหละ

เออใช่เหมือนกันไปเปลี่ยนสคริปต์ใหม่นะ
ไปท่องสคริปต์ใหม่แล้วค่อยกลับมาอีกที ค่ะ